ข่าวนี้ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับคุณเบเบ้ทันชนกนะคะ
อดีตเน็ตไอดอลค่ะ แต่ว่า ปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์สุดสวยนะคะ ใช่ ใช่
ก็คือเขาเนี่ยเข้าพิธีงานแต่งงานเนาะ เขาแต่งงาน เขาแต่งงาน
ไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเจ้าบ่าวเนี่ยหล่อทีเดียวคุณ
บรรยากาศอบอุ่นทีเดียวค่ะท่ามกลางบรรยากาศของครอบครัวแล้วก็เพื่อนพ้องค่ะ
พร้อมสร้างครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาอีกหนึ่งคน
สำหรับดาราสาวดีกรีอาจารย์คนเก่งเบเบทันชนก
หลังแฟนหนุ่มนักธุรกิจที่คบหาดูใจกันมาสองปีอย่างบูมสุธี
ล่าสุดทั้งคู่ควงกันเข้าประตูวิวาอย่างเป็นทางการ
โดยช่วงเช้าของวันนี้มีพิธีมั่นตามประเพณีไทย
จดทะเบียนสมรสที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้
และต่อมาในช่วงบ่ายบ่าวสาวป้ายแดงก็ควงคู่ออกมา
เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงความประทับใจที่มีให้กันและกัน
ซึ่งฝ่ายชายได้ให้คำมั่นสัญญาว่า
เริ่มต้นดูแลกันแบบไหนก็จะรักและห่วงใยเจ้าสาวคนสวยแบบนั้นตลอดไป
เช่นเดียวกับนักแสดงสาวที่ยืนยันว่าจะขอดูแลความรักด้วยความเข้าใจ
สำหรับสินสอดทองมั่นเจ้าบ่าวชี้แจงว่าผู้ใหญ่เป็นผู้ดูแล
โดยมีแหวนเพชรสองกระหลัดและเครื่องเพชรจำนวนหนึ่ง
ส่วนแพลนเรื่องทายาทนั้นทั้งเบเบ้และบูมจะขอสร้างครอบครัวให้มั่นคงก่อน
ว่าอีกสองปีหรือเป็นช่วงที่ฝ่ายเจ้าสาวอายุ๓๐
ขณะเดียวกันเบเบ้เผยว่าได้เปลี่ยนนามสกุลและคำนำหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก่อนจะบอกถึงโปรแกรมฮันนีมูนว่าอาจจะบินลัดฟ้าไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์
ไอซแลนด์และนอเวย์ในช่วงปลายปี
ประทับใจตรงที่เขาเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
ตั้งแต่แรกที่เริ่มคุยกันแล้วก็เป็นคนจิตใจดี
ชอบตรงที่แบบเขาก็เป็นคนตรงครับ
แล้วก็แบบไม่ไม่เหมือนคนอื่นแบบไม่ไม่ชอบใช้แบรนด์เนม
รู้จักใช้เงินฉลาดคิดอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงเช้าก็ราบรื่นดีค่ะก็มี สวมแหวน
แห่ขันหมากสวมแหวนนะคะ แล้วก็จดทะเบียนกันเรียบร้อยแล้ว

ถ้าไปก็คงเป็นปลายปีอะครับ

ก็คงใช้เวลาสักปีหนึ่งถึงสองปี
เพื่อที่จะแบบสร้างตัวเอง

ก็มีเวลาอีกประมาณสองปีให้
ให้แบบว่าได้ทำงานกันไปก่อนนะคะ
วันแรกเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างวันแรกตลอดไป
ทั้งสองคนแบบนิสัยที่มันต่างกัน

แน่นอนว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตร่วมกัน

แล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด